สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ
ถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันในรู้ก่อนร้อนหนาว

คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กหลายคนรอคอยนะครับ
เสาร์ที่สองของเดือนมกราคมวันเด็กแห่งชาติครับ
หลายคนวางแผนพาเด็กไปร่วมกิจกรรมต่างที่จัดขึ้นทั่วประเทศไทยแน่นอนครับ
อย่างที่ได้บอกไปว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
พื้นที่ยังคงมีหมอกลงจัดบางพื้นที่นั้นเริ่มมีฝนตกลงมานะครับ
พื้นที่อากาศค่อนข้างที่จะแตกต่างกันระหว่างวันนะครับ
ตอนเช้าอาจจะร้อนหน่อยตอนกลางคืนนะครับก็มีหมอกมีน้ำค้างเกิดขึ้น
ดังนั้นการทำกิจกรรมต่างในระยะนี้คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
จะเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเราบ้างเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เราจับตามวลอากาศเย็นระลอกใหม่
ซึ่งเป็นกำลังปานกลางนะครับค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ครับแผลลงมาแล้วนะครับปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็บริเวณทะเลจีนใต้
มีอากาศเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับนอกจากนี้เอง
แผลลงมายังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ซึ่งอยู่บริเวณที่ติดกับทะเลถือว่าเป็นบริเวณที่มีความชื้นค่อนข้างเยอะ
สามารถที่จะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้อย่างในช่วงเช้าวันนี้
เกิดฝนตกในหลายจังหวัดบริเวณที่ติดกับทะเล
อกจากนี้เองในบางจุดบางพื้นที่อาจจะต้องระวังหน่อย
การเดินทางสัญจรในระยะนี้อาจจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเปิดไฟตัดหมอกขณะขับขี่ด้วย
จากปัจจัยเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาแล้ว
อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้อากาศยังคงหนาวเย็นต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เป็นคลื่นกระแสลมที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง
เลื่อนที่ในระดับสูงนะครับยังคงเหนียวนำทำให้เกิดความหนาวเย็นต่อไป
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับในบริเวณดังกล่าวนั้น
ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ถึงแม้ว่าจะมีกำลังปานกลางนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
หอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนะครับอาจจะมีฝนตกเยอะหน่อยในระยะนี้
ดังนั้นใครที่จะไปทำกิจกรรมในบริเวณดังกล่าวนั้นคงต้องดูฟ้าดูฝนด้วย
ส่วนท้องทะเลนั้นคลื่นลมค่อนข้างที่จะสงบ
เว้นแต่บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนั้น
สภาพอากาศตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์
สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรจะเป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวเดินทาง

นะครับเรามาเริ่มต้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยแล้วกันนะครับ

ภาพรวมเนี่ยนะครับวันนี้อากาศหนาวเลยทีเดียวนะครับ
ต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
อุณหภูมิระหว่างวันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ

หลังจากนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ

ท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนในบางวัน
ส่วนบางวันนั้นแดดค่อนข้างจ้าละทีเดียวในช่วงกลางวัน

จังหวัดขอนแก่นท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน

การว่าในวันอาทิตย์นี้มีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้น
ในพื้นที่อุณหภูมิยังคงทรงนะครับ

ในขณะที่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ช่วงกลางสัปดาห์มีโอกาสเกิดฝน

ที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ
แดดค่อนข้างแรงในช่วงกลางวันต่ำสุด

สูงสุดวันนี้ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
หลังจากนี้ฝนมีโอกาสตกนะครับ

ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวต้องระวังหน่อยนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียต

จังหวัดระยองท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน

ตลอดทั้งเจ็ดวันหลังจากนี้เป็นต้นไป

โอกาสเกิดฝนค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษ

เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่น

อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดตลอดทั้ง เจ็ด วัน
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต

ฝนส่วนใหญ่ที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น

จึงทำให้สงขลานั้นฝนที่ตกค่อนข้างน้อย
ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนสลับกับแสงแดดนะครับ

อยู่ที่ประมาณ๒๙๓๐องศาเซลเซียต
ส่วนต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียต

ข้ามไปฝั่งอันดามันกันบ้างนะครับ

ซึ่งก็ถือว่าอยู่บริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับ

โดยวันนี้โอกาสเกิดฝน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
สูงสุดวันนี้ สามสิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
ท้องฟ้ามีเมฆสลับกับแสงแดด
แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า

ประมาณ สามสิบสามสิบสอง องศาเซลเซียต
ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่๒๕ องศาเซลเซียต

ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
โดยท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนกับ

เป็นลักษณะของฟ้าหลัวชื้นนะครับ
เป็นอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่อ่อน

ดังนั้นขับขี่สัญจรคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง

สุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ

หานครส่วนใหญ่จะตกในบริเวณที่

ว่าเป็นบริเวณที่มีความชื้นค่อนข้างเยอะ
หลังจากนี้อุณหภูมิจากการตรวจสอบ เจ็ด วัน

ถึงสามสิบห้าองศาเซลเซียต
สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณสามสิบขออภัยนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบสี่

จนถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ๓๔๓๔องศาเซลเซียส
นะครับว่าต้องเจอทั้งหมอกต้องเจอ

มหันฯสวัสดีครับ